จากวันนี้เป็นวันครูนะคะมีหนึ่งข่าวมานำเสนอนะคะ
เป็นเรื่องราวของคุณครูสาวอายุสามสิบสี่ปีเท่านั้นเองที่จังหวัดกาลสินนะคะ
ทำเรื่องขอกู้เงินจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูผ่านผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นครูเหมือนกันนี่นะคะลักษณะของการเป็นตัวแทนเป็นเอเย่น
ทำเตรียมเอกสารให้ต่างเพื่อที่จะไปขอเงินกู้
กู้ไปสองล้านบาทสรุปกู้ผ่านแต่พอกู้ผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
เงินกู้ที่ตัวเองจะได้เนี่ยมันกลับหายออกไปจากบัญชี
กดดูอ้าวเงินหายไปไหนหมดไหนบอกว่ากู้ผ่านแล้ว
ทำไมในบัญชีไม่มีเงินเลยสักบาท คือ นั่นสิคะคำตอบคือ
คนที่รับเป็นเอเย่นในการเดินเรื่องเอกสารให้
นั่นแหละน่าจะเป็นคนนั้นแหละที่ปลอมแปลงเอกสาร
และเอาเงินของตัวเองออกไปหมดจากบัญชีเลยสองล้าน
โอ้โหสงสารครูเห็นใจครูนะคะเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่างวดแรกเนี่ยเรียกเก็บถูกเรียกเก็บแล้วเรียบร้อย
เงินก็ไม่ได้ต้องใช้หนี้ด้วยนะคะคุณครู
ท่านนี้คือคุณครูเยาวลักษณ์ภูชุมอายุสามสิบสี่ปี
ครูวิทยาฐานะชำนาญการโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่
อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสินมาพร้อมกับนางสวัยบลือเสียง
อายุหกสิบปีคุณแม่เนี่ยนะคะเอาเอกสารหลักฐานต่าง
เข้ามาร้องทุกข์กับศูนย์ดำรงธรรมกาลสิน
ขอความช่วยเหลือค่ะให้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบให้หน่อยนะคะ
หลังจากเรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณครูท่านนี้คุณครูเยาวลักษณ์
ส่งเรื่องขอกู้เงินจากสหกรออมทรัพย์ครูจังหวัดกาลสิน
จำกัดเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาผ่านคุณครูผู้หญิงท่านหนึ่ง
ซึ่งคุณครูท่านนี้ รับหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะจัดเตรียมเอกสารให้กู้ไปครั้งนี้ได้แน่นอน
แต่มีเงื่อนไขแบบนี้บอกว่าจะต้องจ่ายเงินร้อยละสิบสามจากยอดเงินกู้ทั้งหมด
เป็นค่าดำเนินการซึ่งอันนี้ไม่รวมดอกเบี้ยตามปกติของเงินกู้สหกรณ์นะคะ
จากนั้นเรื่องผ่านค่ะที่กู้ไปสองล้านออกมาแล้ว
อนุมัติออกมาแล้ว สอง ล้านบาท สอง ล้านบาทที่แบ่งเป็น สอง จำนวน
จำนวนแรกคือค่าหุ้นค่าหุ้นสหกรณ์ออมทรัพย์ก็คือจะต้องตีกลับไปในสหกรณ์ออมทรัพย์
เหลือที่คุณครูเยาวลักษณ์จะได้ใช้จริงเนี่ยนะคะ
เอาไว้ในบัญชีคือ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นสามร้อย บาท
จำนวนนี้คือจำนวนที่คุณครูควรจะได้
แต่หลังจากนั้นพอทราบข่าวอนุมัติไปดูค่ะเพื่อที่จะไปถอนเงิน
กลับพบว่าเงินมันออกจากบัญชีไปหมดเลยไม่เหลือสักกระบาทเดียวเลยนะคะ
คุณครูก็สงสัยเอ๊ะเงินมันหายไปได้ยังไงนะคะ
ก็เลยเป็นการคาดการณ์ว่าน่าจะมีการปลอมแปลงเอกสารเบิกเงินกู้
จากบัญชีของคุณครูไปเรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะทางสหกรณ์หักเงินเพื่อชำระเงินกู้
ที่ถูกปลอมแปลงเอกสารเป็นงวดแรกจากบัญชีเงินเดือนของคุณครู
คือหักบัญชีเลยเงินเดือนของคุณครูเยาวลักษณ์ออกมา
หักไปเรียบร้อยเลยหักไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อกจากนั้นยังได้สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ว่า
ให้คนอื่นมาเบิกเงินได้อย่างไรอันนี้มันเป็นบัญชีของนางสาวเยาวลักษณ์นะ
เบิกออกไปแต่สหกรณ์ไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนออกมานะคะ
ตอนนี้คุณครูบอกคุณครูเป็นหนี้ก้อนโตเงินก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ
ฟังเสียงคุณครูค่ะ เข้าไปหาที่
ทีนี้หนูก็เลยเข้าไปหาที่สหกรออมทรัพย์ครู
หนูก็เลยไปถามเอ้า เงินเดือนเงินที่หนูยืมมันมันเข้าแล้วเหรอคะ
มันอนุมัติแล้วเหรอทำไมมันหักเงินเดือนหนูหนูว่าอย่างนี้แหละ
ก็เลยได้ไปติดต่อดูก็เลยเอ้าแล้วทำไมมันไม่เข้าบัญชีออมทรัพย์หนู
บัญชีเงินเดือนหนูกรุงไทยของหนูที่หนูแนบไป
ขอทราบรายละเอียดในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับผู้ร้องทุกข์ต่อไปหน่อยนะคะ
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณครูนะคะ
อืมนี่เป็นความเดือดร้อนของคุณครูนะคะ